คุณผู้ชมคะเรามาดูเรื่องของเคล็ดลับเทคนิคในการดูแลรถกันหน่อย
หลายคนขับรถนะคะอยากจะให้รถนั้นมีสีที่สวยมีความเงางามอยู่เสมอนะคะ
วันนี้เราจะมีวิธีการดูแลในการเคลือบสีรถยนต์ง่ายนะคะ
สำหรับใครที่เป็นคนรักรถนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบดูแลรักษารถ อยากจะเห็นรถของเราเงางามอยู่เสมอๆเลย ก็คงไม่พลาดขั้นตอนของการเคลือบสีรถนะคะ เพราะว่าการเคลือบสีรถเนี่ยจะทำให้รถของเราเงางามเหมือนใหม่อยู่เสมอเลย ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปไขข้อข้องใจว่าการเคลือบสีรถทำยังไงและมีขั้นตอนอะไรบ้างค่ะ
เคลือบสีรถคือการขัดแว็กซ์หรือลงน้ำยาพิเศษเคลือบสีรถ เป็นปราการด่านแรกที่ป้องกันรถของคุณจากสิ่งสกปรกโดยทำหน้าที่เหมือนฟิล์มบางๆ เคลือบผิวรถไว้ คุณสมบัตินั้นหลากหลาย เช่นทำให้น้ำไม่เกาะผิวรถ ปกป้องสีจากความร้อน คราบสกปรกไม่เกาะติดแน่น สามารถลบรอยเล็กน้อยได้ และที่สำคัญทำให้สีรถ
ช่วยขับเน้นเมทัลลิกที่อยู่ในสีรถให้เด่นสะดุดตา ซึ่งการเคลือบสีรถควรทำเมื่อล้างรถเสร็จแล้วแห้งสนิทดี โดยการลงน้ำยาเคลือบหนึ่งครั้งสามารถอยู่คงทนได้ หนึ่งถึงสาม เดือน และหากรถไม่มีรอยลึก หรือคราบฝังแน่นติดอยู่ ก็สามารถทำได้ โดยไม่ต้องขัด ถ้าได้ทำเรื่อยๆ ฟิล์มก็จะยังคงเคลือบติดรถอยู่ ก็ยิ่งช่วยป้องกันคราบได้อีก น้ำยาเคลือบสีรถในท้องตลาดนั้นมีสูตรมากมา
แถมหลายยี่ห้อสุดๆ หลักการเลือกที่จะแนะนำก็คือ ต้องตรงกับความต้องการของเรามากที่สุด
อย่างเช่นเราต้องการเคลือบเองที่บ้านหลังล้างรถก็หาสูตรที่ใช้มือขัดหรือเช็ดออกได้
หรือคุณใช้รถสีเข้มอย่างสีดำก็มีน้ำยาเคลือบเฉพาะสีวางจำหน่ายด้วยเช่นกันค่ะ
เหมือนกับการทำชั้นแลกเกอร์ให้ดีขึ้น ของมีคุณภาพขึ้น กับการทำประณีตกว่าของเดิม
ที่เนื้อไม้ งานจะออกมาสวยเงางาม และป้องกันคราบได้ดีสำหรับผู้ที่รถใหม่
และต้องการให้รถสีสวยสดเงางาม ขอแนะนำว่าควรเคลือบแก้วสักหน่อยจะดีมาก
ราคาผลิตภัณฑ์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองหมื่น บาท
แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาทำเองทั้งหมดนี้ก็สามารถใช้บริการได้จากคาแคร์
เมื่อใช้บริการล้างรถเสร็จก็สามารถเคลือบได้บ่อยตามต้องการ
หากรถมีปัญหาอย่างรอยขนแมว รอยขีดข่วน จึงค่อยใช้บริการขัดเคลือบ
โดยราคาค่าบริการอาจจะขึ้นตามฝีมือและน้ำยาเคลือบที่ทางร้านใช้
แต่หากคุณเป็นคนที่รักรถแล้วก็ไม่ควรพลาดการเคลือบสีรถเป็นอันขาดเลยนะคะ